กำลังเป็นสิ่งที่หลายคนพูดถึงนะครับ

ในการให้เช่าพื้นที่ทำงานในห้องเดียวกัน
และธุรกิจการแบ่งปันทรัพยากร
ก็กำลังเป็นที่นิยมในเมืองแวนคูเวอร์

ที่มีทั้งการแชร์พื้นที่ในการทำงาน

ที่ก็มีตั้งแต่เครื่องมือช่างไม้
ไปจนถึงเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์
ซึ่งนอกจากที่จะประหยัดต้นทุนแล้วนะครับ
การแชร์พื้นที่ร่วมกันก็ยังช่วยสร้างธุรกิจใหม่
ทำให้เกิดการพูดคุยและการแบ่งปันความคิด
ข้อแนะนำระหว่างกันได้ด้วยครับ
มาร์คซิมมอนเจ้าของธุรกิจงานฝีมือรายนี้
เคยเช่าห้องเวิร์กช็อปงานฝีมือร่วมกับคนอื่นมาก่อน
แต่เขารู้สึกว่าค่าใช้จ่ายยังสูงเกินไป

เขาจึงเริ่มค้นหาสถานที่ทำงานใหม่
เพื่อจะทำให้เขาโฟกัสไปที่งานฝีมือของเขาได้อย่างเต็มที่
พื้นที่ราว สองหมื่นหกพัน ตารางฟุต
ในย่านที่พักอาศัยแห่งหนึ่งในแวนคูเวอร์ของแคนาดา
ซึ่งราคาค่าใช้จ่ายไม่แพงเกินไป
และยังตอบโจทย์การทำงานของเขา
ที่ใช้เวลาในการทำงานเพียงแค่สัปดาห์ละไม่กี่วัน
โดยงานฝีมือแต่ละชิ้นจะใช้เวลาราวสามวันจึงเสร็จสมบูรณ์
และสามารถจำหน่ายได้ราคาอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท
โดยที่นี่ยังมีอุปกรณ์พื้นฐานทั่วไป
สำหรับงานไม้ไว้ให้บริการ

ไว้ให้ผู้มาเช่าได้ใช้งานเช่นกัน

โดยในปัจจุบันมีผู้เช่ารวมกันถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เจ้า
โดยค่าใช้จ่ายอยู่ที่รายละประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาท

โดยมีทั้งผู้ประกอบธุรกิจต่อเรือแคนู

ของธุรกิจร่วมแชร์ที่กำลังเติบโต

เมืองใหญ่ที่เต็มไปด้วยธุรกิจหลากหลายรูปแบบ

เขาเล่าว่าการทำงานในพื้นที่แบ่งปัน

เพราะเขาสามารถขายกาแฟให้กับผู้เช่ารายอื่นได้ด้วย
และเขาเห็นว่าสำหรับผู้ประกอบการมือใหม่

สิ่งที่จำเป็นก็คือพื้นที่สำนักงานที่ดี
อย่างในแวนคูเวอร์ที่ค่าครองชีพสูงแบบนี้
พื้นที่โคสเปสหรือว่าพื้นที่ร่วมแชร์

และคาดว่าน่าจะมีพื้นที่ในลักษณะนี้
เกิดขึ้นอีกมากในอนาคต

ด้วยรอยยิ้มในพื้นที่ราว เก้าพัน ตารางฟุต
โดยมีหน่วยงานร่วมกันก่อตั้งขึ้นมา

มีคนทำงานเพียงราว ห้าสิบ คน
แต่ในตอนนี้องค์กรไม่แสวงผลกำไรแห่งนี้
มีสมาชิกถึง สองร้อยห้าสิบ คน
จากหน่วยงาน หนึ่งร้อยเก้าสิบ แห่ง
โดยใครที่ต้องการทำงานโดยไม่ต้องการโต๊ะส่วนตัว
จะจ่ายเงินราว หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อเดือน

จะมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่เกือบ หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือน

มีพนักงานเข้ามาทำงานหมุนเวียน สิบสอง คนต่อวัน
โดยมีโซฟาเอาไว้ให้พนักงานได้งีบพักผ่อน
โดยเขาเสียค่าเช่ารายเดือนรวมทั้งสิ้น
กว่า เก้าหมื่นแปดพัน บาทต่อเดือน
เขามองว่าราคานี้เป็นราคาที่สมเหตุสมผล
เพราะเขาสามารถใช้อินเตอร์เน็ตได้ฟรี
มีพนักงานรักษาความปลอดภัย

รวมทั้งพนักงานต่างก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่า

และพบปะผู้คนที่หลากหลายอาชีพ
สามารถพูดคุยเรียนรู้ความคิดจากคนอื่น

รวมทั้งยังสามารถเชิญเข้ามาร่วมประชุม
เพื่อต่อยอดและแลกเปลี่ยนมุมมองใหม่
ให้กับ งาน ขอ ง ตัวเองได้ อี กต่างหาก chip in and give advice and ideas.

เพื่อส่งเสริมให้ชุมชนเข้าถึงเทคโนโลยีดิจิทัลคนนี้เล่าว่า
I think we felt uh, isolated. And when we came into the Hive แต่เดิมองค์กรแห่งนี้เคยมีสำนักงานอยู่ในตึกขนาดใหญ่
เป็นสิ่งที่สร้างประโยชน์ให้กับองค์กรเป็นอย่างมาก
เพราะทำให้พวกเขาได้เจอกับผู้คน

นอกจากนี้พนักงานที่ทำงานในสถานที่แบบนี้
ยังสามารถเติมพลังให้ตัวเองได้ตลอดเวลา
จากการลุกจากที่นั่งไปทำงานไปดื่มชา

ซึ่งทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไป
ขณะที่กระแสการทำงานแบบนี้
กำลังขยายตัวไปทั่วโลก จุฑารัตน์เอี่ยมอำพันธ์ข่าวไทย